คุณผู้ชมครับพี่เบิร์ดปุ้ยครับรู้จักบอยแม่คำมีไหม
ไม่รู้จักแต่อยากรู้จักแนะนำ เขาตะโกนว่าเฮ้ยผมอะ
บอยแม่เขามีรู้จักหรือเปล่าอย่างนี้เลยนะ อ่า แล้วฮะ
ท่าทางเมาหน่อยขับกระบะไปชนกับรถจักรยานยนต์
จนคนขับรถจักรยานยนต์กับคนซ้อนในบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
เขาก็พาไปส่งโรงพยาบาลญาติเขาตามมาก็ไปเจอคนขับกระบะ
ก็มีปากเสียงทะเลาะวิวาดกันก็ยังต่อยกันอีกนะฮะ
เหมือนตัวเองสู้ไม่ได้ไปตามพวกมาด้วยนะครับนะฮะทีนี้กู้ภัย
เอาคนเจ็บส่งห้องฉุกเฉินไปแล้วออกมาช่วยระงับเหตุ
อยแม่คำมีกับเพื่อนเนี่ยยังไปซ้อมกู้ภัยบาดเจ็บอีก
รู้จักไหมบอยแม่คำมี รู้จักแต่ไม่อยากสนิทเลย

นะภาพเหตุการณ์ที่เห็นเนี่ยมันช่วงท้ายเรื่องและตำรวจมาแล้วแต่ก่อนหน้านั้นมันชุล
มุนวุ่นวายมากต่อยกันทั้งกับญาติของคนเจ็บที่เขาไปชนไปเตะกู้ภัยบาดเจ็บไปหกคนกู้
รถไปชนคนบาดเจ็บสองรายตอนแรกก็หนีไป
แล้วคนขับกระบาดก็ขับตามไปถึงโรงพยาบาล

ก็เลยมีปัญหาต่อยกันมีปากเสียงกัน
ต้นเรื่องมันเกิดตีหนึ่งของยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่สี่แยกเหมืองหิต
ทำให้ฝ่ายรถจักรยานยนต์เขาเจ็บสองราย
ก็ส่งโรงพยาบาลกู้ภัยก็มาช่วยกัน
ทีนี้ต่อมาเนี่ยญาติคนเจ็บไปถึงโรงพยาบาล
ก็ไปเจอกันกับกระบะคันต้นเรื่องพอดีครับ

แล้วก็ไปชนกับรถเก๋งอีกคันหนึ่งเหมือนจะหนีออกไป
ญาติเขาก็ตามไปว่าเอามาชนน้องเขาทำไม
ต่างฝ่ายต่างมีปากเสียงกันไม่พอใจ

ระหว่างนั้นกู้ภัยที่ไปส่งคนเจ็บเห็นท่าไม่ดี

แต่มันไม่จบแค่นั้นคุณผู้ชม

เคยติดคุกมาแล้วสี่ปีรู้จักไหมเนี่ย
โอ้โหอะไปไปฟังเสียงกู้ภัยหน่อยฮะ
ดูเถอะ
เตยเตย กูทันมั้ง มันมาตีเขา มันตีอุตส่าห์มาช่วยอะครับผมดูเตอะพี่น้อง อืมเนี่ย

สักประมาณสิบหกสิบเจ็ดปีอายุน้อยครับ

สุดท้ายกู้ภัยที่บาดเจ็บก็พากันไปแจ้งความที่
สภเมืองแพร่ให้ดำเนินคดีกับนายคนนี้

ตอนนี้รู้จักหมดแล้วนะชื่อจริงคือ
ทีมรศักดิ์ทวีสุกอายุสามสิบสามปีครับ

โดยเฉพาะน้องกู้ภัยคนหนึ่งอายุเพียงสิบสี่ปีเนี่ย

ก็มีอาการแน่นก็ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาล

ก็เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหา

สองขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน
สามชนแล้วหนีนะพอมาถึงก็เนี่ยปิดหน้าปิด

แต่เพียงว่าเดี๋ยวจะไปขอโทษกู้ภัยที่ตัวเองทำร้ายไปด้วย

ก็ว่าไปตามกฎหมายแล้วกันนะครับ